แต่คุณผู้ชมค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยไปดูสิ่งนี้ที่จังหวัดมหาสารคามกันหน่อย
เขาว่ากันว่ามันบุกมากันเป็นฝูงเลยนะคะคุณผู้ชมอุ้ยน่ากลัวหรือเปล่าไปดูค่ะ
เนี่ยค่ะ ลิง ลิงจักจักรักจริง ๆ แน่นอนค่ะ แต่มันไม่ได้หมายแค่นั้นเนี่ยมันมีอีกอะ เฮ้ย อันนี้
เยอะแยะมากมาย มันมีกว่า ยี่สิบหก ตัวเลยค่ะ มีมากมายขนาดนี้เขาเรียกว่ามากันเป็นกองทัพจริงๆ ครับ
มากันเต็มพื้นที่ลานทุ่งปอเทืองนะคะที่จังหวัดมหาสารคาม เนี่ยค่ะช้างสามเสียนตัวใหญ่เลยนะคะ
เรียกว่ามันเป็นหุ่นฟางยักษ์ค่ะที่ตอนนี้เขากำลังจัดทำขึ้นในเทศกาลหุ่นฟางยักษ์และหมอลำหุ่นมหาสารคาม สองพัน
หรือ สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ คืองานนี้เขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้แหละ ครับ
จนถึงหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดอยู่ที่ลานข้างหมู่บ้านศรีวลีนะคะ
ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวิถีไทย ส่งเสริมสนับสนุนให้กับนักท่องเที่ยว
ได้มาเที่ยวจังหวัดมหาสารคามมากขึ้นด้วย ครับ
หุ่นฟางยักษ์ปีนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง

ค่ะเขาแบบประดิษฐ์ประดอยกันออกมาอย่างสวยงามจริง
แล้วข้างหลังนู่นอะไรคะมังกงมังกรก็มี เยอะแยะจริง ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมงานนี้ก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลย
มีการแสดงหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดา
และนี่เลยต้องส่งน้องใบตองเนี่ยไปงานนี้

ประกวดธิดาหุ่นฟางยักษ์

คือประกวดธิดาหุ่นฟางนี่คุณต้องแต่งตัวให้เป็นหุ่นฟางนะคุณใบตอง

ก็บดบังความสวยดิฉันไม่ได้หรอก

ใช่ฟางกระจาย

ใครที่ชื่นชอบพวกสินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองของภาคอีสานนะ

แต่ไฮไลท์ของเขาจะจัดในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม

เคยกันหรือเปล่า เขาว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของชาวมหาสารคามเลยนะ เออเออเออน่าสนใจ ครับ
แตกต่างจากที่อื่นไม่มีที่ไหนใครเขาทำกันแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะ
ใครอยากจะไปเซลฟี่อยากจะไปเคาน์ดาวน์ข้าวจี่เรืองแสง งานนี้ล่ะค่ะ อืม
เทศกาลหุ่นฟางยักษ์และหมอลำหุ่นมหาสารคาม สองพันสิบเก้า ครั้งที่สอง
บอกพี่กัดกันหน่อยไปให้ถูกที่นะคะ ลานข้างหมู่บ้านศรีวลีบ้านหนองโหนใต้อำเภอนาดูน ครับ
จังหวัดมหาสารคามค่ะนี่เลย สุดยอด
ยอด ค่ะ อ๋อ ยังมีทุ่งปอเทือง นะออกดอกบานสะพรั่งถ่ายรูปกันไป
อากาศก็ดีอาหารก็อร่อยของกินของฝากก็เพียบ ค่ะ
สงสัยจริงเลยนะว่าไอ้ข้าวจี่เรืองแสงมันเป็นยังไง

ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะ